สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ โอตรุษจีน ให้เยอะค่ะ หน้าผม
ไหนลองขอให้มันมีเสียงหน่อยได้ไหมคะ สั่นให้มันมีเสียงสิ อะไรนะคะ
ไม่ค่ะเราสั่นคือธรรมดาค่ะเราต้องมีลูกเล่นค่ะ
นางมีลูกเล่นค่ะแม่ หนูเชิดแม่หนูเชิดเสือสิงโตได้ อ๋อสิงโต
ใช่ไหม หล่อนเก่งเนอะหล่อนเอาเวลาที่ไหนไปประดิษฐ์ประดาเนี่ย
เธอต้องหมุนหัวให้มันมีเสียงกองด้วยดิ เออ นี่ไง มีลูกเล่น
อ๋อที่นางมาเร็วนางมาคิดใส่หัวกับพี่เปิ้ลช่างผม
นั่งแทนพ่อหนุ่มนิดนึงครับพ่อหนุ่มติดรถติดอยู่ที่แถวหน้าเลยค่ะแถวลาดพร้าวค่ะแม่ นะฮะ
เอาละเราไปเรื่องแรกอย่างที่เราติดตามดารินยังนะฮะ

เขาซาร่า มีโทษไหมในการที่แบบว่า ให้ที่พักพิงหรือช่วยหลบหนี
แต่บางกระแสก็บอกว่าอ๋อที่ตำรวจไปจับได้อะ

ทีนี้ตอน นี้ค่ะถ้าเอาภาพรวมของคดีนี้ อืม
ไล่ตั้งแต่ที่สุดท้ายแล้วดาริวยังโดนรวบที่สนามบินภูเก็ตใช่ไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยดาริวถูกฝักขังไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สารไม่อนุญาตให้ประกันตัวด้วยซึ่งดาริวบอกว่า
ขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็จะมีการทำคำให้การเป็นลายลักษณอักษร
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมก็คือสิ้นเดือนนี้
ทีนี้ประเด็นเรื่องของซาร่าที่ก่อนหน้านี้ทนายรณรงค์บอกว่าเออ
มันควรจะต้องโดนโทษในแง่ของการให้ที่พักพิงกับผู้ต้องหาหลบหนีไหมนะคะ อืม
เพจสรยุทธ์สุทัศนจินดากรรมกรข่าวก็คือเพจของคุณสรยุทธ์เนี่ยเขารายงานบอกว่า
เขาก็ออกมาเปิดเผยภาพรวมว่ากลุ่มที่สามตอนนี้เนี่ย
คนมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว สิบห้า คน อีกหนึ่งคนเป็นชาวต่างชาติ
หลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็ออกหมายจับแล้ว
จากการสอบสวนผู้ต้องหาสิบห้าคนให้การปฏิเสธทั้งหมด
และต่อสู้คดีชี้แจงพยานหลักฐานในชั้นพนักงานสอบสวนครบถ้วนแล้ว
เดี๋ยวจะต้องมีการสอบพยานแวดล้อมอีกประมาณยี่สิบปาก
ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ส่วนประเด็นของคุณซาร่าคาซิงกินีตอนนี้ตกลงเขาจดทะเบียนกันหรือยังนะ คะ จดแล้วใช่ไหมงั้นก็ ถือว่าเป็น เป็นภรรยา แล้วเนาะ อะ สำหรับคุณซาร่าในฐานะภรรยาของดาริลเนี่ย เขา จดทะเบียนกันแล้วค่ะ เขาจดทะเบียนกันแล้ว ภรรยาสามีภรรยากัน แล้ว
แต่พฤติการถือว่าเข้าข่ายเกี่ยวข้องในการให้ความช่วยเหลือพาผู้ต้องหาหลบหนี
เพราะวันที่เจ้าหน้าที่ไปสกัดจับดาริลที่สนามบินภูเก็ต
แต่เขาบอกว่าคุณซาร่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาใช้คำนี้

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับคุณซาร่า
ข้อหาช่วยเหลือพาผู้ต้องหาหลบหนีค่ะ

เขาออกรายการเสร็จปุ๊บออกเป็นข่าวเป็นเคิร์ฟไปมากมายเนี่ย
เขายังไปไลฟ์ขายของอยู่เลย
คือพี่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งอันนี้แบบเชื่อแบบว่า
แต่ก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของแฟนตัวเอง
ก็คิดว่าแฟนตัวเองบริสุทธิ์หนึ่งจากอะไร
จากการเข้าออกเขาบอกว่าหนึ่งปีที่เขาคบกันมาเนี่ยแองจี้
แฟนเขาเข้าออกนอกประเทศได้ตลอด
แฟนเขาใช้ชีวิตปกติมากหนึ่งปีที่ผ่านมา ใช่ป่ะ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยคนเขาก็ถามอีกว่าเฮ้ย
มันคือมหากราบของวงการบันเทิงเลยนะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ซาร่าเองเนี่ยก็ เคยมีข่าวว่า
คบกับดารินยังอยู่ถ้า สมมติ คิดไม่ออกบอกไม่ถูก ค่ะ ค่ะ
คนนี้มีรูปนะคนนี้มีรูปอยู่นะ
คนนี้คือคนที่แบบว่าโดนหมายเรียกนะ อันนี้ตลอด ค่ะ
ซาร่าทำไมไม่รู้ฉันก็ว่าผู้ชายอะคงจะบอกว่า
เฮ้ยไอไอบริสุทธิ์อยู่ไอในบริสุทธิ์
ก็เลยถ้าอย่างนั้นอยู่ดีจะไปออกทีวีทำไม

เขาบอกว่าเขาก็เพิ่งมารู้ตอนที่ออกรายการทีวี
ว่า เอ้า เข้ามา ประเทศ ว่าเขาอยู่ ที่นี่ อยู่เมืองไทยแล้วนี่
บางคนอยู่ซิงคโปร์บางคนอยู่ออสเตรีย

ตามตามหาว่าเออดาดาเรียลใช่ไหมลูก เนี่ยน่ะเขา ดาริลยังค่ะ
บอกจริงแดเรียลเขาบอกชื่อจริงอะ
คือก็เหมือนแบบตอนนั้นเขาไปไลฟ์อยู่หน้าร้านอาหาร
ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าร้านอาหารตรงนั้นอยู่ตรงไหนทำไมไม่ไปจับอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนเหมือนกับทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น ค่ะ
แต่มันก็คนละหน่วยงานที่บอกจะต้องระบุนะระบุว่าอยู่ตรงตอนนี้ห้ามเข้าออกนอกประเทศนะ
ห้ามออกนอกประเทศนะหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันก็เป็นกลไกของทางกฎหมายอีก
ใช่คือเหมือน เหมือนตอนนี้ค่ะก็เป็นจริงไอ้เรื่องที่ว่าไม่ไม่ประสานงานกันเนี่ย
ส่วนตัวมองว่าก็ไม่เป็นไรให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนี่แหละ
ถ้าเจ้าหน้าที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาจริงหมายก็ต้องมาเพื่อเรียกเข้าไปให้ปากคำ
ซึ่งตรงนั้นเราจะมานั่งพิจารณาดูว่าใครเป็นคนแจ้งหรือว่าฝั่งไหนเป็นคนแจ้ง
ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติ ไม่มีเขาขายน้ำพริกอะ

แต่ถ้าจะแจ้งคือให้ที่พักพิงกับผู้ต้องหามีหมายจับอันนี้คนละเรื่องกัน
ผู้จัดการก็เลยบอกว่าก็เราก็พูดได้เท่าที่เรารู้

ส่วนสภาพจิตใจของซาร่าตอนนี้ผู้จัดการบอกว่าก็ค่อนข้างเครียดอยู่เหมือนกัน
สำหรับสถานะของซาร่ากับดาริวเป็นยังไง
หลังจากที่มันเกิดเรื่องแบบนี้หลังจากเอาง่ายสามีโดนจับเข้าคุกอะ
แล้วแบบความสัมพันธ์มันเป็นยังไงมันเปลี่ยนไปไหมหรือยังไงนะคะ
ผู้จัดการบอกว่าเท่าที่รู้และเห็นก็ตามนั้น
เพราะว่าซาร่าเองก็จะเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างในเรื่องการจะเข้าเยี่ยม
ต้องบอกแบบนี้ว่าเขาเป็นแค่ผู้จัดการของน้องซาร่าไม่ได้เป็นผู้จัดการของดาริลเพราะฉะนั้น
อะไรที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับของดาริลเนี่ยทางผู้จัดการซาร่าบอกเราไม่ได้ยุ่งเลยไม่ได้ วุ่นวายแล้วก็ไม่รู้ด้วยเพราะ ฉะนั้นเรื่องคดีเรื่องอะไรก็คือเขาก็ต้องจัดการเอาเองอะ เราก็ไม่ได้ไปไม่รู้จักส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาอืมอืม อืม
ส่วนเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหาซาร่าบอกว่าซาร่ายืนยันความบริสุทธิ์เต็มที่
แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามข้อกฎหมายทุกอย่าง
แต่เดี๋ยวจะขอปรึกษาทางทนายก่อน

ไม่ว่าจะเป็นคดีครอบครัวคดีต่างนานา
ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยกระบวนการยุติธรรมก็จะให้คำตอบได้ดีที่สุดว่า
ใครผิดใครไม่ผิดไม่ใช่คำพูดจากปากใคร
ก็เดี๋ยวรอเรื่องของการแจ้งความอะไรใด

ซาร่าบอกว่าก็ยินดีที่จะไปยืนยันความบริสุทธิ์ที่ว่า

สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ
พอส่วนคดีธุรกิจการเงินนอกระบบทรีสามเนี่ยนะฮะ

เขาว่าขนาดนี้อยู่ระหว่างการทำหนังสือเสนอให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย

หลังจากนั้นปุ๊บส่วนท่านอธิบดีเนี่ย

ในข้อหาผู้ใดช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิด
หรือเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดอันมิช
ให้ความผิดละหุโทษเพื่อไม่ให้ต้องโทษโดยให้ที่พำนักแก่ผู้นั้นโดยซ่อนเล้นโดยช่วยผู้นั้นด้วยประการใดเพื่อไม่ให้ถูกจับกุม
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทอันนี้คือโทษที่เขาว่าน่าที่จะไปจ้าไปมันก็ไม่ได้หลักหนาถูกต้องไหมครับ

ก็แล้วแต่ว่าศาลจะพิจารณา เขาจะพิจารณายังไง
ถูกไหมถ้าเกิดมีข้อกฎหมายขึ้นมาก็ต้องชี้แจงยืนยันบริสุทธิ์ถูกไหมคะ
ก็ต้องไปสู้กันว่าสิ่งที่แจ้งมานั้นเป็นจริงประมาณไหน
คือเอาจริงถ้าสมมุติว่าในเคสที่บอกว่าให้ที่พักพิงกับผู้ต้องหามีหมายจับ
คุณซาร่าถ้าโดนหมายเรียกมาจริงๆถ้าโดนแจ้งข้อหา นี้จริงๆอะก็ต้องไปชี้แจงกับทั้งพนักงานสอบสวนแล้วก็ศาลให้ได้ว่าอืม
ไม่ได้ให้ที่พักพิงไม่ได้ให้ที่หลบหนีแต่ไม่รู้จริงว่าเขามีหมายจับหรืออะไรแบบนั้น
คือมันก็ต้องยืนยันให้ได้ว่าเราไม่รู้ว่าเขามีคดีหรืออะไรแล้วไม่รู้ว่าเขาหนี
ก็ถามเหมือนคนดูข่าวแม่ข่าวมันดังขนาดนี้เขาจะไม่รู้ได้ยังไง

กับอีกแบบหนึ่งความความรักบังตา
เนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่คุณซาร่าต้องชี้แจงให้ พนักงานสอบสวนและศาลเข้าใจให้ได้ว่าถูก
ไม่รู้จริงหรือยังไง
คือเขาอาจจะไม่รู้จริงก็ได้คือเราก็ไม่รู้เนอะ
เขาอาจจะไม่รู้จริงก็ได้หรืออย่างที่พี่มดบอกหรืออาจจะรู้
เพราะว่าคุณบอยคุณบอยวันบันเทิงที่สัมภาษณ์เขาตอนนั้นถูกต้องไหม
คือซาร่ามาที่ช่อง ปรากฏว่าคุณบอยว่าอ้าวมากับแฟนเหรอ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ถามคุณบอยเขาก็ถามซาร่าท้องเหรอลูก ท้องอีกเปล่า
ถูกต้องป่ะเพราะสองคนเนี่ยชีวิตรักของนางเนี่ยต้องยอมรับพังหมด
พังหมดเลยตั้งหนึ่งก็แต่มีลูกคนที่สามนางบอกนางไม่ได้ท้อง
แต่คนนี้เหมือนรักจริง แล้วเขาก็ถามว่าเหมือนประมาณว่าตอนแรกก็เนี่ยหนูจะแต่งงานแล้วนะวันที่โดนจับกุมอะ คือวันแต่งงานเขานะ อืม ค่ะ
เขาไม่ได้ว่าเขาจะแต่งยี่สิบสองป่ะพี่มด จริงเหรอคะ อืม เขาจะแต่งวันนั้นแหละ แต่งวันจันทร์นั่นแหละ
แบบละครใช่ไหม คงคิดว่าโอเคอยากจะพิสูจน์ให้แฟนสาวดูว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีอะไร
นึกออกป่ะเพราะทุกคนก็เตือนว่าเฮ้ย เข้ามาทำไมมีคนบอกว่าเมื่อเข้ามาก็ต้องโดนรวบมาทำไม
อยเขาก็ถามคุณบอยคุณบอยวันอะวันบันเทิงอะ
เธอรู้ไหม ปฏิเสธได้ยังไงว่าแม่ไม่รู้ถูกไหม
นี่ไงถ้าอย่างนั้นคนสมมุติรู้ว่าตัวเองโดนหมายจับ
เขาต้องการจะเขาจึงบอกว่าเรื่องนี้งง
งงไปกว่าเพราะเรารู้อยู่แล้วว่านางเป็นคนไม่ใช่สัญชาติไทยด้วยนะ
นางสัญชาติสิงคโปร์บ้านสิงคโปร์
ข่าวดังขนาดนี้เอาตรงถ้ามาก็ต้องโดนรวบแน่นอน
ยังไงก็ต้องรวบรวบตึงอยู่แล้วโคโคชาแนลก็พร้อมอยู่แล้วหนูนึกออกไหมลูก
งงงงทั้งเจ้าตัวก็คือดาริวแล้วก็งงทั้งซาร่า
ซาร่าน่ะเอาจริงคงคิดว่าอุ๊ย
ถ้าสมมุติแฟนเราเป็นแบบทำความผิดจริงทำไมกล้าออกสื่อกับเราล่ะ
ออกรายการสดนะ คืออันเนี้ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาคิดแบบนั้น
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องไปดูนะคะว่าน้ำหนักในความคิดของเรา
มันเพียงพอที่จะให้ศาลมองพิจารณาว่าไม่ได้ให้ที่หลบซ่อน

แต่ถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันจะจับตัวง่ายอย่างนั้นเลยเหรอเอาถามตรง
นี่ถือว่าเป็นการจับตัวง่ายมากนะลูก เขาตามกันมาเป็นปี ใช่ที่
ไม่หนูงงตั้งแต่เขากล้าแบบเดินทางเข้าประเทศแบบเข้าประเทศ
แล้วออกรายการสิบเก้าธันวาคมที่สุวรรณภูมิด้วย อันนี้งงงงจริง
ก็ถึงบอกว่ามันยังชี้แจงกันไม่ชัดเจนว่าสตมทำไมไม่เข้าระบบหรืออะไรใด
แต่เอาเป็นว่านะตอนนี้ก็จับแล้วนะคะ
ไปครบทรงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อฮะ

คุณหนุ่มสวัสดีค่ะเนี่ยมีแต่คนถามว่าพ่อหนีไปไหนเนี่ย
อุ้ยผมยุ่งเลยรถติดมากเลยนะฮะ
ไปอีกหนึ่งเรื่องน้ำอุ่น
แก๊งปาร์ตี้เนี่ยคดีลาลาเบลเนี่ยนะครับ
เอาง่ายว่าเรารู้กันอยู่แล้วน้ำอุ่นเนี่ยจะต้องโดนจำคุกทั้งหมดแปดปี

จากกรณีสารอุทธรพิพากษายืนลงโทษ
อาญาจำคุกแปดปีนายรัชเดชหรือน้ำอุ่นวงธบุตรเนี่ยนะฮะจำเลยที่หนึ่งฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้กระทำถึงแก่ความตายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะจำคุกห้าปีสี่เดือน
นายชัยพลหรือคิวนะฮะจำเลยที่สองนายนาธีหรือตีจำเลยที่สามแล้วก็นางสาวพิกุลทอง
จำเลยที่สี่ฐานสนับสนุนเนี่ยเนื่องจากว่า กรณีงานจัดงานเลี้ยงหรือจัดปาร์ตี้กันเนี่ยนะ
ให้มีการดื่มสุราในบ้านพักบางย่านบางบัวทอง โดยจ้างนางสาวทิติมาหรือลาลาเบล
มาทำหน้าที่ชงสุราร่วมเต้นลำนั่นแหละ หลังจากนั้นก็มีการกระทำกักขังหน่วงเหนี่ยว
จนเป็นเหตุให้ตายหรือเสียชีวิต ซึ่งจำเลยที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยก็ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นฎีกานะครับ
สารอาญาธนบุรีซึ่งเป็นศาลชั้นต้นส่งคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวให้ศาลฎีกาพิจารณาก็มีคำสั่งนั้นนะฮะ
ล่าสุด สารดีกาเนี่ยพิจารณาแล้วมีคำสั่งว่า
พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาเนี่ย
ให้ลงโทษจำคุกจำเลยที่หนึ่งมีกำหนด
ปีจำเลยที่สองถึงสี่มีกำหนดคนละห้าปีสี่เดือน
หากปล่อยชั่วคราวเนี่ยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าจำเลยที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยอาจจะหลบหนี
จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยที่หนึ่งถึงสี่ในระหว่างดีกาก็คือเอาง่ายๆก็คือไม่ให้ประกันตัวนั่นแหละ

ซึ่งทางครอบครัวลาลาเบลเนี่ย เขาบอกหลายคนเขาก็ฝากขอบคุณมาทางคุณหนุ่มด้วย

ครอบครัวของคุณแม่คุณลาลาเบลอะค่ะ

บอกว่าฝากขอบคุณพี่หนุ่มมากเพราะว่าคือในช่วงเวลาที่มันเป็นคดีมามันกี่ปีแล้วนะคะ

ดูแลลูกของลาลาเบลอะเรื่องแบบความเป็นอยู่กันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบฝากขอบคุณพี่หนุ่ม
ครอบครัวเขาน่าสงสารนะเขาขายคอนเฟรกต์เขาแบบเขาไม่ได้อยู่เฉยนะ
ดำก็เคยเชิญเข้ามาแล้วก็แบบมาช่วยช่วยแบบมาให้เขาได้ขายของอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตัวน้องแบมแบมตอนนี้ก็ไม่สบาย

ไม่สบายแต่เนี้ยคือน้องเป็นเหมือนกับต่อมอดีนอยมันโต

ใช่แล้วเวลาแบบหลับอย่างเงี้ยน้องก็จะแบบบางทีกรนก็บางทีจะหยุดหายใจได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องรักษาแต่เนี้ยดีขึ้นแต่ว่าก็ยังมีอาการอยู่อะไรอย่างเงี้ย

ปีแรกเขาไม่กล้าบอกลูกนะว่าแม่ไม่อยู่แล้ว

ตอนนั้นตอนนั้นประมาณสองขวบนะ
ก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่เลี้ยงที่ครอบครัวนั่นแหละ

จนวันหนึ่งแม่เขาเองก็เซเหมือนกันว่า

แล้วก็เขาก็ไม่ได้อยู่เฉย
เขาพยายามหนีความแบบหนีหนีแบบให้ทุกคนมีกิน
ในช่วงแรกข่าวดังก็ขายได้นั่นแหละ
นี่เราพูดกันแบบจริงอะนะแต่หลังอะถามจริงว่าถ้าสมมติวันนี้ไม่มีข่าวน้ำอุ่น
คืออันนี้คือพี่เคยคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของลาลาเบลนะ
ก็คือเป็นตายายของของแบมแบมนี่แหละลูกเขาชื่อแบมแบม
พี่ก็คุยอะ มุมหนึ่งที่แกมีอยู่คำนึงที่แกพูดมาแล้วพี่แบบ
สะท้อนความรู้สึกพี่มากเลยคือแกบอกว่า
คือเหมือนกับแกก็ไม่ได้ห่วงอะไร
ห่วงแค่อย่างเดียวว่าวันนี้แกก็พยายามต่อสู้ทุกวิถีทางในการที่จะดูแลแบมแบม
ก็คือจะขายของขายอะไรก็พยายามทำเต็มที่
แต่แกแก่แล้ว แกแก่ แล้ว แกจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน มันจะ ดูแลได้ นานแค่ไหน อืม
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งแกล้มขึ้นมาเนี่ยเด็กคนนี้จะอยู่ยังไง
คือจริงคือตอนนี้ถ้าถามน้องแมมคือเขาเหลือแค่แค่ตากับยาย
แล้วตากับยายก็แก่แล้วคือถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรขึ้นมาอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ย แล้วที่วันนั้นได้เจ็ดแสนสี่ใช่ไหม
คือถ้าถ้าเอาในคดีเหมือนคือจำเลยที่หนึ่งถึงหกอะค่ะ
เขาใช้คำว่าร่วมกันชดใช้ประมาณเจ็ดแสนหกหมื่นกว่าบาท
แปลว่าแปลว่าทั้งหกคนจ่ายแค่เจ็ดแสนหก

ซึ่งหลายคนก็บอกว่า เจ็ดแสนหกเราก็ไม่รู้จะได้เงินหรือเปล่าหนุ่ม

แล้วเจ็ดแสนหกจะได้เงินป่ะ เขายื่นดีกากันอยู่ คือจริงๆไอ้เรื่องค่าสินไหมชดเชยเนี้ยมันจะมัน
จะจ่ายหรือว่าหรือว่ามีการจ่ายคืนได้จริงก็
คือต้องสิ้นสุดการพิจารณาคดีก็คือต้องรอจบฎีกา แต่พอยืนมาสองศาลแบบนี้ฎีกาเอาจริงก็เหนื่อยแหละ คุณตรง ถูกไหมแล้วอย่างจะมัน ใช่ ค่ะ
จะไปถึงตรงนั้นได้ไหมแต่ว่าเป็นสิทธิ์ของเขาไง
แต่ว่าสารอุทธรณ์ก็ยกฟ้องจำเลยที่ห้ากับหก
สมมุติว่าสารชั้นต้นพิพากษาหนึ่งถึงหกว่าผิดหมด
แต่ว่าสารอุทธรณ์เนี่ยยกฟ้องจำเลยที่ห้ากับหก
แต่ว่าสี่คนแรกยืนตามสารชั้นต้น

ก็ เรื่องนี้ไปฟ้องแพ่งได้ไหมคะ

แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าทางคุณแม่ได้ฟ้องแพ่งไหม
แต่ว่าเรื่องสินใหม่เนี่ยเขาก็เหมือนทางทนายก็เรียกให้
แต่ว่าก็คือหลายคนก็ยังคล่องใจว่าโอ้โห
ทั้งหมดร่วมกันแค่เจ็ดแสนหกเองเหรออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจในกระบวนการเหมือนกันว่าเขาจะยังไง
ต้องรอดูต่อไปแต่ก็ สงสารอะครอบครัวนี้

แล้วก็ก็ดูแลกันไปเนอะ

อัยการสูงสุดนะฮะสั่งฟ้องคดีตู้ห่าวนะครับ

พร้อมกับพวกทั้งหมดสี่สิบเอ็ดข้อหานักนะครับ
โทษสูงสุดนี่ไปถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะครับ

ได้รับสำนวนการสอบสวนคดีนายชัยนัน นายชัยนัท

ก็ได้ได้เหมือนกับมีคำสั่งนะฮะบอกว่า

ข่าวยังงงมากอายการสูงสุดเนี่ยนะฮะ
ได้พิจารณาสำนวนการสอบสวนคดีนะฮะ

นางสาวนารีตันทเสถียร

ตู้ห่าวนะครับกับพวกทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเอ็ดรายด้วยกันนะครับ
ในฐานความผิดฐานสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะฮะเพื่อทางอ่า
เพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
วัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่สองแล้วก็ประเภทที่สี่ด้วย
เนี่ยนะครับก็ ง่ายคือตอนนี้คือคือสารมีคำสั่งแหละ

ฟ้องแล้วประมาณนั้นนี่คือสรุปก็คือประมาณฟ้องแล้ว
อืมค่ะแต่ตอนนี้ตู้ห่าวอยู่ไม่ได้อยู่เมืองไทยป่ะคะ

เพราะว่าที่ว่าไม่แน่ใจไงว่าที่ว่าโดนจับแล้ว

อยู่อยู่นะคือไม่ไม่รู้ว่าอยู่ในเรือนจำ
แต่ว่ายังไม่น่าจะได้ออกจากเมืองไทย

เพราะคดีมันก็ต่อเนื่องมาเรื่อยนะ
เพราะอันนี้คือภาพตั้งแต่วันวันที่เป็นข่าวถูกต้อง
เพราะว่าเรื่องนี้มันลามไปถึงเรื่องของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเลยนะ
ถูกไหมเพราะว่ามันมีเรื่องกรณีที่ว่าทำเป็นเหมือนแบบ
เหมือนกับเป็นวีซ่าของนักศึกษาเข้ามา
ใช่ไหมซึ่งจริงแต่ละคนคือแก่มากแล้วไง เออ ถูก นะ
ที่เข้ามาบอกว่าเป็นนักศึกษาแล้วก็ได้อยู่นานกว่าคนทั่วไป
แล้วมีสาขาอยู่ที่แพร่อยู่ที่อะไรต่างจังหวัดด้วยนะ
เธอทำให้หนุ่มกัญชัยดูซิ่งหัวเธอ ฉันชอบ

ที่ตอนนั้นมีอักษรย่อว่ามีอักษรว่าดาราป่วยหนัก

แล้วปรากฏว่าทุกคนก็บอกว่าซุดลงหนักซุดหนักแล้ว
ในฐานะที่ตัวเองคุยกับเขาตลอดนะ

คือผลการรักษาออกมาดี
ผลการรักษาออกมาดีแต่คือมันต้องรักษาไหมต้องรักษา
ก็ใช้การรักษาที่แบบว่า
อยู่ใกล้ชิดหมอตัวเองนึกออกป่ะ

แล้วก็ยังคุยกับคุยคุยได้ปกติด้วย

เพราะว่ามีแต่คนถามว่าเขาอะไรยังไงแต่บอกว่าเขารักษาตัวอยู่
เขารักษาตัวแล้วก็ใจเขาแข็งแรงมากด้วยนะแองจี้คือโอเคละวันที่ไปรักษาเขาจะไปนอนโรงพยาบาล

อ่า ซึ่ง แล้วทุกวันนี้ได้กลับบ้านไหมแม่หรือว่านอนอยู่ที่โรงพยาบาล

อ๋อ ก็คือว่าอยู่บ้านแล้วมารักษาก็ไปโรงพยาบาล
ว่าเขาจะออกมาทำงานปกติได้ไหมคือออกมาก็มีแรงนั่นแหละ
แต่ก็คือร่างกายเขายังไม่พร้อม
ไหม คือทุกอย่างกายภาพ ไม่บอกแต่ตอนนี้อยู่ในการรักษาก็ให้ มันพร้อม จริงๆก่อน
แล้วค่อนข้างการรักษาออกมาค่อนข้างจะบวกด้วย
อืม คนถามกันใหญ่เลยค่ะ

อย่าแบบว่าโอ้โหอย่าเพิ่งรีบบอกว่าเขาป่วยหนัก
ยังไม่ป่วยยังคือป่วยไม่ป่วยแต่ยังไม่หนัก
คือยังตอบโต้ยังแบบยังด่ากับฉันอยู่ทุกวัน
เขายังสู้อยู่อะอย่างนี้ดีกว่าไหมเนาะยังสู้กับ
อย่าเพิ่งไปคาดการณ์อะไรกันไปเองให้เขาได้ออกมาพูดเอง
ถูกคือถึงเวลาปุ๊บมันก็มีเหตุผลที่เขาทำไมถึงยังไม่ออกมา
ถูกต้องป่ะแต่มั่นใจได้เลยว่าเขาไม่ได้ป่วย
ป่วยอย่างที่ข่าวเป็นจริงไหมจริงแต่ไม่ได้หนัก
อย่างที่ทุกคนไปลือกันว่าหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ย

คือข่าวจริงมันออกมาแค่ว่าเขาไม่สบาย
เขาดูอยู่คุณหนุ่มให้กำลังใจเขาได้นะ

คนอย่างมันไม่ตายหรอกคนอย่างแกต้องอยู่ทะเลาะกับฉันอีกนาน

ฉันรอวางก่อนเลย

มีเคยมีอาการไหมผมปวดพี่ปวด
ปวดหัวตอนนี้ปวดหัว จริง ที่ปวด พี่หนุ่มปวดหัวบ่อย มดปวดหัว

เจอคนเยอะสัมภาษณ์หมอเยอะมันอาจจะ เองหรือเปล่าพี่ อุปทาน
นี่สัมภาษณ์ครูสนุกสนุก เออ เคสไหนคะ
น้อยเมียหลวงอะนะ ใช่วันนี้มันมากเลยอะแล้วครูแบบเด็ดมากเลยอะ จริง จริงเหรอ แล้วงงแล้วทำไมเขายอมเซ็นสัญญา เซ็นสัญญาที่บอกว่าต้องมาเจอ อะไรนะ เขาก็เซ็น

สุดท้ายคือคือ ผู้ชายอย่างพี่
ต้องอยู่กับหนูนี่แหละตอนนี้หนูไม่ได้รักพี่แล้วไง อ๋อแต่ว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมไง

จะเลิกไปก็หกล้าน ไม่ใช่ไม่ใช่ เด็กเป็นนักเรียนเหรอนะ คนละอัน
ไม่ใช่โอ้โหนี่แม่งมันมาก

พี่หนุ่มบอกพี่หนุ่มปวดหัว บ่อยอะทุกคนลองเช็คอาการพร้อมๆกับพี่หนุ่มเลยนะคะว่าปวดหัวบ่อยไหมปวดหัวเรื้อรังหรือเปล่า เวลาอากาศร้อนๆเนี่ยมันปวดมากขึ้นไหม มึนงง มึนงงอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณปวดหัวเรื้อรังปวดหัวบ่อยเวลาอากาศร้อนเนี่ยหูมันเต้นตุบๆแบบปวดมากขึ้นเลยหรืออยู่ๆก็แบปวดหัวบ่อยอืม ถ้า ปวดมาก ขึ้น บเดินไปสักพักก็เริ่มเหนื่อยเหนื่อยง่าย ไปหาหมอเลยนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสเป็นเนื้องอกในสมองค่ะ เขาบอกว่า ต้องไปหาเลยคืออันเนี้ย อืม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์คุณหมออารักษ์วงวรชาติโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ไว้บอกว่า

เป็นเคสของผู้ป่วยหญิงอายุหกสิบห้าปีนะคะ
ผู้ป่วยรายนี้มีอาการมึนงงแล้วก็ปวดหัวบ่อย
ยิ่งอากาศร้อนจะยิ่งปวดมากขึ้นเป็นมาเป็นปีเลยค่ะ
เหมือนแบบแก่อาการคิดว่าคงไม่เป็นอะไรมาก

จนกระทั่งหลังอาการเนี่ยเริ่มจะอ่อนเพลีย

ไปตลาดเดินไปแป๊บเดียวเริ่มเหนื่อยแล้ว

ทีนี้ญาติญาติตรงที่ต้องขอบคุณญาตินะคะ
ญาติสังเกตเห็นว่าเออเขาเริ่มเดินขาลากแล้วก็ทรงตัวไม่ปกติ

เวรตรวจเบื้องต้นเขาบอกสงสัยอาการทางสมอง
ก็เลยส่งไปตรวจขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สมอง
ส่งปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทศัลยศาสตร์
จากนั้นก็นัดผ่าตัดสมองเอาก้อนเนื้อออกมา
ผลการผ่าตัดทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีสำเร็จ
หลังจากผ่าตัดออกมาเสร็จแล้วก็มีการทำกายภาพฟื้นฟู
จนตอนนี้ผู้ป่วยหญิงรายนี้ค่ะกลับมาเป็นปกติแล้ว
เหนื่อยแล้วกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเลย
อาการปวดหัวเนี่ยถ้ามันเป็นเรื้อรังอะอย่าคิดว่าเออกินพาราไป
คงแค่เครียดแค่อะไรอย่าชะล่าใจไปหาคุณหมอ
บางทีมันอาจจะเป็นแบบเนื้องงเนื้องอก

โรคเนื้องอกในสมองคุณหมอบอกว่า
ถ้าตรวจเจอเร็วมันก็ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด
คือมันก็สามารถเอาออกมาได้แล้วก็เราก็กลับมาใช้ชีวิตแข็งแรงเป็นปกติ

ซึ่งส่วนใหญ่เขาบอกว่าโอกาสที่เนื้องอกจะเป็นเนื้อร้ายเนี่ยมันมี หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มมีอาการแบบนี้ค่ะแนะนำให้ไปตรวจไปหาคุณหมออย่าชะล่าใจว่าเออ
แหละไม่เป็นไรแหละพี่หนุ่มไปตรวจนะ ตรวจพี่ก็กังวลใจเพราะคุณแม่พี่เป็นเนื้องอกในสมอง เออคุณแม่พี่เป็นเนื้องอกแล้วก็คุณแม่พี่ก็ผ่าผ่าสมองเนี่ยแหละ อ้าวเหรอคะ
แล้วท่านก็หลับไปเลยเก้าเดือน
แล้วก็ปอดบวมแทรกแล้วก็เสียชีวิต
ก็คือพี่ก็จะมีประสบการณ์หลอกหลอน
เรื่องของไอ้เนื้องอกในสมองเนี่ย

ใช่ทางทางป๊อกแฟนมากกี้อะป๊อกอะ ป๊อกนี่ก็เป็น
แต่ว่าของป๊อกเนี่ยโชคดีมากแบบหนึ่งในแบบไม่รู้กี่ล้านเลย
เพราะว่าจริงแล้วตอนแรกคุณหมอเนี่ยคิดว่าแบบก้อนเนื้อก้อนนั้นน่าจะเป็นแบบมะเร็ง
เนื้อร้าย เป็นเนื้อร้ายเออแต่ปรากฏว่าพอผ่าไปแล้วไม่ใช่ โชคดีเนอะ
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยก็มีความกังวลใจกันอยู่ตอนแรกนะเอาอันนี้คือขออนุญาตคุณป๊อกนะขออนุญาตไปถ่ายคือที่พูดออกมาเนี่ย
เป็นเหมือนกับ อุทาหรณ์เป็นประสบการณ์นะว่าสำหรับใครก็ตามแต่ที่มีอาการปวดหัวแรงๆแบบ
เดินเดินอยู่แล้วปวดจี๊ดเหมือนฟ้าผ่าเหมือนไฟช็อตอะปื๊ดขึ้นมา จืดขึ้นมาอย่างเงี้ย อืม

เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าในสมองและเนื้อสมองเราจะมีอะไรยังไงบ้าง
เพราะอย่างของคุณป๊อกเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
วันที่วันนั้นผมจำได้เลยไปขับรถด้วยกัน

แบบพี่มันคือแกปวดหัวแกก็บอกเนี่ยผมแบบเป็นอีกแล้วผม เดี๋ยวผมจะไปตรวจอีกสองวัน
พี่บอกอีกสองวันเนี่ยถ้าไปตรวจแล้วอันนี้ไม่ใช่ของคุณป๊อกนะที่เปิดไม่ใช่ของคุณป๊อก
เออเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณป๊อกแกก็เหมือนแกก็ไปตรวจแล้วก็เจอแล้วลูกใหญ่มาก อื
ก้อนใหญ่มากแล้วโชคดีที่ สิ่งที่ปฏิหารคือก้อนนั้นเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ย
เท่าที่ผมขออนุญาตพูดแล้วกันนะ
คือจริงไอ้ก้อนนั้นน่ะมันไปอยู่ใกล้กับ
เหมือนกับสมองส่วนความพูด
คำพูดแล้วก็คำพูดแล้วก็การการเหมือนกับการตอบโต้อะ

คือมีโอกาสที่เวลาพูดออกมาปุ๊บเนี่ย

แล้วก็แต่ฟังได้แต่พูดออกมาเป็นเป็น อีกแบบหนึ่ง ค่ะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยกับอีกอีกอันหนึ่งคือเหมือน
เหมือนฟังได้แล้วก็แต่ พูด พูดไม่ได้
ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณป๊อกโชคดีมากคือเคลียร์
ใช่ก็จริงคุณผู้ชมหลายคนก็ส่งมาบอกเหมือนกันว่า

เพราะว่าค่าสแกนมันแพง
อันนี้ประกันสังคมส่งได้ไหมคะ?

ประกันสังคมพี่ไม่แน่ใจว่าประกันสังคมดูแลทั่วถึง

ถ้าหมอวินิจฉัยว่าจะต้องทำค่ะ
มันก็ลำบากตรงที่ว่า
บางทีโรงโรงพยาบาลของเราเองอย่างเงี้ยใน

ถามว่าบัตรใช้ได้ไหมรู้สึกว่าจะใช้ได้นะ
แต่คิว แต่ว่าคิวเนี่ยจะยาวแบบ
คือแบบโอ้โหนานมากอะไรอย่างเงี้ย

ถึงบอกว่ามีเนี่ยมีคุณแม่ของของคนขับรถ

ก็เป็นมะเร็งเนี่ยที่ที่โคนลิ้น
สิ่งที่ที่แกจะต้องทำก็คือ

ก็ต้องรอคิวฉายแสงแบบนานมาก
ต้องย้ายไปที่องค์นี้ไปโอ้โหมันยามัน

คุณไปดูตรงโรงพยาบาลตอนเช้าสิ
บางคนต้องมาแบบว่าปูแบบเสือรอหาหมออะไรอย่างนี้

เพื่อจะรอเจอตอนเที่ยงบ่ายโมงอะไรอย่างนี้
เขาถึงแบบว่าเออถ้าสมมุติเนอะ
แผนใกล้เลือกตั้งเนี่ยควรจะมีพวกนี้อัดเข้าไปเยอะ

ใช่ เรื่องประกันสุขภาพอะไรก็เอาจริงก็รอรอนโยบายเหมือนกันนะคะเผื่อมี
เผื่อมีพักไหนจะมีนโยบายในเรื่องการดูแลสุขภาพ
สวัสดิการชีวิตประชาชนอะไรอย่างนี้ก็ลองรอดูไหม

หนุ่มเห็นข้อความจากอีเจี๊ยบยัง เห็นข้อความจากอี ฮะ เห็นแล้วอันเนี้ยมันแสบจริงๆนะไอ้เจี๊ยบเรียบด่วนอะ วันนี้ นี่

เรื่องนี้ไง เรื่องเรื่องไอ้ผัวเมียเนี่ยแหละแล้วอีเจี๊ยบดูดิมาลงช่วงหลังๆพี่หนุ่มกรรชัยแกทำราย เรื่องอะไรเล่าอะเล่าอะ
คือผีหาซาตานกับชาติมาเกิดมาอยู่ในตัวฉันฉันไม่เคย
ออกรายการเรื่องภาวะภาวะเออพี่มดดำที่ไม่เคยกลัวใคร
กลัวแต่กลัวไอ้หนุ่มไงกลัวอะไรมันแปลกอะไร

พี่หนุ่มเขาพี่หนุ่มเขาต้องทำเรื่องผัวผัวเมียแหละ

ถ้าพูดไปแล้วคือเป็นศาสตราจารย์ด้านนี้แล้วอะ

ก็ส่องกระจกเวลาส่องกล้องก็ส่งกลัวตัวเองสิ

ไม่เพราะพี่หนุ่มเขาจะรู้ทางหนีทีไล่ของเหล่าชู้เหล่าอะไรอย่างนี้ไง

ปั๊บไปอย่างนั้นอย่างนี้ไปทางไหนต่ออย่างนี้

เงียบกว่าทุกปี แต่เราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง อืม
เพราะวันไหนวันจ่ายแองจี้ พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้คือวันจ่ายใช่ไหม ค่ะ
จ่ายแล้วก็ ยี่สิบสอง เที่ยว ยี่สิบจ่ายยี่สิบเอ็ดไหว้ยี่สิบสองเที่ยว อืม ก็วันนี้เขาไปดูกันเนี่ย
อย่างเช่นกระดาษเงินกระดาษทองกระดาษถังเงินถังทองทองแท่งจำลองใบเบิกทาง
แบงค์กงเต็กประทัดพวกบ้านพวกรถอย่างเงี้ยปกติเมื่อก่อนเราต้องไปซื้อที่เยาวราชนะฮะ
วันนี้เขาไปสอบถามบรรยากาศแถวนั้นต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าไม่คึกคักเลย
ยอดขายเนี่ยลดลงกระดาษเงินกระดาษทองราคาเนี่ยนะคะปรับขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ทางร้านเนี่ยต้องปรับราคาขึ้นไปส่วนลูกค้าจะเลือกซื้อแต่สิ่งของที่จำเป็น
แล้วก็เอาง่ายว่าปีนี้ ก็ดีเหมือนกันนะเราอาจจะคิดว่าเศรษฐกิจด้วยเนาะ
แต่คือเรื่องเผาอะเรารู้ถึง พี เอ็ม สองจุดห้า มันก่อเกิดอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ วันนี้เขาบอกไอ้พวกของเผาก็ขายได้น้อยลงเหมือนกันเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย
เขาบอกว่ากันว่าเทศกาลตรุษจีนปีนี้เนื่องจากมันมาเร็วมาเร็วกว่าทุกปีเลย
ซึ่งหลังปีใหม่ ฮะเขาดูตามดวงดาวหนุ่ม มันเพราะอะไรอะ
ก็เลยมามาเร็วอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าจะถามว่าเพราะอะไรก็ต้องไปไปตายแล้วเกิด
มันย้อนกลับไปเมื่อพันปีที่แล้วเธอว่าเขาดูดวงดาวอะไรขึ้นอะไรลง
แค่อยากจะรู้นั่นเองว่าทำไมถึงมาเร็วเพราะอะไรเนี่ย
ก็ต้องไปหาเวลาย้อนกลับไปผมเห็น คุณแบบเออคุณเป็นเจ้าแห่งแบบว่า

ไม่ก็เห็นว่าเขาไปไปไหว้ไปอะไรบ่อย
ไม่เกี่ยวเธอก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่คด
กับหลายหมอก็จะรู้

เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกซื้อเฉพาะของที่จำเป็นเพื่อเก็บไว้ซื้อของ
แหมถ้าจะซื้อกระดาษหมดตัวนี้กระดาษก็ไม่ได้ถูกนะ สมมุติอะไรบ้างที่จำเป็นแม่อะ

ก็ทุกอย่างเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับว่าปรับราคาขึ้นกันหมดเลย
แม้กระทั่งกระดาษที่เผาเนื่องจากต้นทุนมันแพงขึ้น

เขาก็ไม่ได้อยากจะขายแพงกันหรอกพ่อค้าแม่ค้า
แต่ต้นทุนทุกอย่างมันแพงขึ้นน้ำมันก่อแพงทุกอย่างแพงหมดอะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเทศกาลตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย

ก่อนไหว้เจ้าไหว้เจ้าที่ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง

สายหน่อยก็จะต้องไห้บรรพบรุษ

ผีไม่มีญาติ

แล้วมือที่ชี้คือ มือมือที่ชี้คือ ห่อเฮียตี เขาเรียกอย่างนั้น ถ้าสมมติมันก็อย่างตัวเองเชื่อว่าถ้าสมมติไหว้มาตั้งแต่เด็กๆ เนี่ย เดี๋ยวนะ สายตาพี่หนุ่มทำไมดูบอวอน คือยัง

จนกว่าที่จะตายอะก็ต้องไหว้ตลอดเพราะไหว้มาแล้ว

เดี๋ยวเรามาเธอเราอยู่กันมาตั้งแต่เด็ก
เดี๋ยวเรามาดูวันไปใครไปก่อนกันหนุ่มมันไม่ ยากหรอกโอ้ย
ดูด้วยนะว่ากรรมของใครหนักกว่าใครด้วยนะ

นะฮะให้กูเร็วอีกแล้ว
ไฉสิงเอี๊ยะขอเงินขอทองขอโชคนั่นแหละต้องเอาน้ำหอมมาตั้งอ่า
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหม ล่ะนางเข้าเลยเห็นไหมล่ะ ชัยสิงเอี๊ยะเนี่ยต้องเอาน้ำหอมมาตั้ง อ๋อ เหรอคะ
เออเลิศเนอะ เอาเอาเอา ของเขาแรงอะ เออ เฮ้ย อะไรพัน นะแล้วก็จะต้องใส่
เสื้อผ้าสีสันสดใสอีกวันหนึ่งก็ต้องเตรียมส้มสี่ผล
น้ำหอมเยอะให้มันหอมหอมเถอะ เออ หอมไหม อุ้ยหอมจริง
วันนี้เราหลายคนเนี่ยก็ได้ติดตามเกี่ยวกับพรีมายา

เขาเป็นคนดังในออนไลน์มากนะฮะ
เนื่องจากชีวิตการใช้ชีวิตแบบลักเชอรี่
ใช่คนคนให้เขาเป็นไอดอลเยอะมากเลยค่ะพี่มด

เป็นคู่รักขายอาหารเสริมออนไลน์
บอกมีกำลังมีกำไรเป็นพันล้าน

ถ้าสมมุติอย่างนี้ทุกคนไม่ต้องมานั่งทำงานก็

ตอนนั้น สามเดือน สร้างเงิน สิบห้า ล้านจากเด็กบ้าน นอก สาม เดือนสร้าง สิบห้า ล้าน

จากการลงทุนอยู่ หกพัน บาท
อันนี้คือภาพที่ออกไปแล้วก็รู้สึกจะเป็น
กระแสสังคมอยู่ช่วงหนึ่งอยู่แล้วถูกต้องไหม

แล้วเราจะนั่งทำงานกันอยู่ทำไมอะมันมีจริงไหม

ก็มีข่าวออกมามากมายว่าเดี๋ยวก่อน

นะฮะวันนี้พลตำรวจเอกต่อ
ศักดิ์สุวิมลรองผู้บัญชาการ

ทับสองสี่ที่หมู่บ้านรัฐดา

ซึ่งเป็นบ้านพักของนางสาว

หรือถ้าสมมุติคนในออนไลน์จะรู้จัก
เขาในเมพรีมายา

ก็ผู้ต้องหาตามหมายจับใน
ฐานความผิดทุจริตทุจริต
หรือหลอกลวงจากการตรวจค้น

อยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวมีเพียงแม่บ้านเนี่ย
ดูแลบ้านหลังนี้อยู่สอบถามแม่บ้านเนี่ย

เมพรีมายาเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว

แฟนนุ่มเนี่ยซึ่งไม่ได้ระบุว่าจะเดินทางไปที่ไหน

พร้อมตรวจยึดผลิตภัณฑ์อาหารเสริม

เขาบอกเมพรีมายาเนี่ยเขาไปไลฟ์

ให้ข้อความมันเป็นเท็จลักษณะการเชิญชวน

เดือนคุณจะมีอยู่ที่

พร้อมกับโพสต์ภาพผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย

เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไง

เมพรีมายาหรือพิชนารีเนี่ย

สร้างคนสร้างอาชีพ

แบบว่าเนี่ย ถูก นะครับ เขามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วอูฟูหรูหราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เชื่อมั่นในตัวเจ้าของแบรนด์ ก็ยังไงคะ
ไปพบตำรวจก่อนค่ะ ล่าสุดนะฮะนางสาว
ชยา เอ้า ไว้ ถามจริง ฮะ กำไร ปีหกศูนย์กำไร แปดล้านกว่าบาท

หลัง แล้วก็ปีหกสาม กำไร ล้านกว่าบาท
ปีหกสี่ กำไร แปด ล้าน กำไร แปด ล้าน

ก็เมย์เจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมชื่อดังเนี่ยก็เดินทางมามอบตัวแล้วนะฮะ
ก็โดยระบุว่าตนเนี่ยมีเจตนาทำธุรกิจ
ไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงประชาชนแต่อย่างใด

หนุ่มอย่าคิดว่าฉันจะต้องรู้จักโจรทุกคนนะคะไม่ใช่

คุณเนี่ยนะปากมันไวเนี่ยนะ

ฉันหมายถึงว่าคนที่เป็นผู้ต้องหาทุกคน

ที่ผ่านมาน่ะที่ถ่ายรูปรูปถ่ายรูปถ่ายรูปอะ หนุ่มแหม
มึงเป็นคนดีเหลือเกินเวลาเขามาขายของในรายการมึงไม่ต้องถ่ายรูปเหรออีผี ก็หมายถึงทุกคนที่ผ่าน มา เขาไม่ได้พูดถึงคนนี้ จะให้ดู คนนี้ได้ไหม

การในสนามนี้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เรียนรู้กันไปอย่างเช่นเรื่องบางเรื่องหนูก็ไม่รู้จริงๆแต่ว่าสุด
ใจแล้วก็ไม่มีเจตนาใดๆในการทุจริตในการทำงานในวันนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วไม่

ไม่ใช่คำชวนเชื่อหรือว่าหรือว่าคำโฆ
เนี้ยเมย์ก็มีการให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้สร้างเรื่องที่จะหลอกลวงหรือว่าชวนเชื่อมา
ทางนี้เดี๋ยวรอให้มันไปตามขั้นตอนกระบวนการ
แล้วเดี๋ยวพอวันหนึ่งทุกอย่างมันออกประจักษ์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

ไม่มีใครเกี่ยวข้องไม่มีการสร้างเรื่องใดค่ะ
ทุกอย่างก็คือเกิดจากมูลความจริงที่ที่หนู ได้ได้เข้าใจแล้วก็สื่อสารออกไปค่ะ
นั่นแหละตัวเองเขาก็แสดงความบริสุทธิ์
ว่าเขาแค่แบบว่าไม่ได้เป็นการระดมทุน
หรือไม่ได้เป็นการที่แบบว่าแบบให้คนมาลงทุน
แม่ แม่รับแม่เรียกสี่สิบสี่สิบล้านอะ สี่ข่าวหนึ่งแม่
หนุ่ม ให้กูจบทีละข่าวไหม

ต้อง ฮะ หรือไปเบรกหน้าได้พี่หนุ่ม เราเบรกหน้าให้แม่
แล้วฉันก็ไม่ได้บอกหมายถึงว่าไปว่าใครมันเป็นจง
นี่แล้วชอบทำให้กูหลุดนะอีผีอีหนุ่ม
พี่มดหนูให้เวลาเอาคืนที่ข่าวนี้เลยเดี๋ยวหนูชงให้
เขาบอกว่ามันเป็นประเด็นฮือฮาในโลกออนไลน์มากเพราะว่ามันมีผลวิจัย
จากกลุ่มนักวิจัยในมหาวิทยาลัยลอนดอนที่บอกว่า
ผู้ชายที่มีของเล็กมักจะชดเชยข้อด้อยด้วยการขับรถสปอร์ต
เพื่อเป็นการชดเชยบางสิ่งที่เขามีในระดับที่ต่ำกว่ามาตรฐาน
ถามว่าในตรงนี้ใครขับรถสปอร์ตบ้าง
เพราะเพิ่งซื้อกระบะมาแล้วคนถามว่า

หนูคิดว่าไอ้เรื่องพวกนี้จะเอาคืนอีหนุ่มได้สะใจเหรอ
ไม่รู้หนูก็ชงให้เผื่อพี่จะเล่นมุมไหนไง

เหรอพี่หนุ่มยังไงดีคะพี่หนุ่มเชื่อไหมคะ
ที่ชื่อแบบเพิ่งเปิดเข้ามาดูเนี่ยในเฟซบุ๊กที่หลังจากที่ลงไปเพิ่งเปิดดูเนี่ย
ทั้งโอ๊ตปาโมด ทั้งเบนซ์อปาเช่กันจอมพลัง แต่ละคนนะ ใช่ เออ
ก็พี่โอ๊ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอ๋อเพิ่งซื้ออีโคคาร์มาพอดีเลยครับ
แต่หลายคนบอกว่าออกตัวแรงนะคะพ่อหมายถึงพี่หนุ่มอะ
ก็เขาบอกเขาวิจัยเขาบอกว่าคนที่นั่นแหละอาวุธเล็กอะ
จะชอบขับรถสปอร์ตเพื่อแบบ ชดเชยอะไร บางอย่างให้รู้สึกภูมิใจ ชดเช ย
แบบว่านั่งในรถสปอร์ตแล้วรู้สึกยิ่งใหญ่ไงแต่ที่จริงของเล็ก

บอกมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า

ไม่รู้ก็เขาบอกว่าเป็นบทความกลุ่มนักวิจัย

มันก็ไม่เห็นจะจริงเลย ไม่รู้เขาว่าอย่างนั้นไงเขาว่าอย่างนั้นไง เขาว่ามาอย่างนั้นแต่
มันก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไงเนี่ยโพสพี่หนุ่มเนี่ย แล้วตุ๊กตาหมีมาจากไหนล่ะ อ๋อ อ๋อตกใจนึกว่า ไม่ไม่อันนี้คือ อันนี้ภาพ
เขาใช้รูปพี่หนุ่มไปการอินเสิร์ต ประกอบเฉย อืม อ่าหนุ่มอ่านข่าวไหม

ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ

คือจริงแล้วแม่ก็ไปเซ็นรับรู้หมดแล้ว
ว่าเขาจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เท่าไหร่เดือนละเท่าไหร่

จะเอาอีกสี่สิบล้าน สี่สิบล้าน คือ ครั้งแรกศาลเขาบอกแล้วอ้าวแม่ ตอนที่แม่บอกแม่บอกแฮป สี่สิบล้าน อืม
ปี้แล้วจำได้ไหมตอนนั้นที่ขึ้นสารครั้งสุดท้าย

แม่บอกว่าโอเคแม่เขาต้องจ่ายแม่เดือนละสามหมื่นใช่ไหมคะ

คือก่อนหน้านี้ครั้งล่าสุดที่แม่ไปขึ้นศาลอีก
แม่บอกแม่สามหมื่นมันน้อยไป

แต่สารเขาก็ตีกลับบอกแม่มันไม่ได้
เพราะแม่น่ะตกลงในศาลไปแล้วว่าที่สาม

ล่าสุดเนี่ยแซนเขาฝากถึงแม่นะฮะ

เหนื่อยแม่บอกข้อหาได้มาฟรีแต่อยู่ดีทำไมต้องจ่าย

ข้อหาเนี่ยได้มาฟรีแต่อยู่ดีทำไมต้องจ่าย
คือข้อหาที่เขาไปขึ้นส่งขึ้นศาลกันอยู่เนี่ย

แม่ พวกหนูทำอะไรผิดคะร้องเพลงบันเทิงกว่า นี่
เขียนคำร้องค่ะเชื่อหนู
แม้ดูดาราทนายดังที่ช่วงนั้นด่าพวกหนูแล้วได้กระแส

พอเรื่องเงียบก็แยกย้ายจบ
เพราะข้อเท็จจริงคือตามที่เคยบอกไปแล้ว
แม่พอเถอะค่ะหนูเหนื่อย
นั่นแหละนางบอกนางเหนื่อย
เขาบอกเหนื่อยข้อหาเนี่ยนางได้มาฟรี
แต่อยู่ดีเนี่ยทำไมต้องจ่าย

ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่านางนางพนิดาสิริยุทธโยธินเนี่ยนะฮะ
เขาเนี่ยยื่นคำร้องเรียกค่าเสียหาย

หลังจากที่ทำสัญญายินยอมเมื่อเดือนกันยายน

เขาทำสัญญาต่อหน้าศาลไปแล้ว

กระติกแล้วก็แซน

ก็คือคุณโรเบิร์ตกับคุณปอ

แต่ที่เหลือเขาบอกเอ๊ะทำไมไม่เห็นมีใครชดใช้เขาเลย

ได้ไหมแม่ ได้ไหมแม่

แต่ว่าอันที่เขาเซ็นจบนั่นเซ็นจบแค่ของเคสคุณโรเบิร์ตคุณปอ

ทั้งหมด ทั้งหมดหรือสองคน

โอเครับแฮปปี้ที่จะได้เงินเท่านี้แล้วถูก

ในที่สุดก็มันก็ไม่มีฆาตกรรม

แต่ว่าผมก็ยังงงเอ๊ะทำไมพอหลังจากมีประเด็นนี้
ทำไมอีเจี๊ยบเรียบด่วนก็ไปลงถึงใครอะ

ตายอดตายอยากมาจากไหนวะหือ

ไม่รู้เขาด่าใครอะ โอ้หนุ่ม

ไม่ใช่คนในข่าวไหนสาบานได้เลย

เพราะสาบานเนี้ยตอนนี้น่าจะตายคงสวดแล้วล่ะ

แต่จริงก็แม่เซ็นจบไปแล้ว

อันนี้พูดแบบภาษาชาวบ้านตรงเลยอะ

ก็อาจจะได้ อยู่ที่ดุลพินิจของศาล

รับรู้ไปหมดแล้วว่าโอเคจะต้องจ่ายแม่เดือนละ
หมื่น ถูกไหม

ว่ามีคลิปจับคนร้ายใช่ป่ะคะจาก

แอบอ้างกับอีกคนนึงหลอกเงินแปดล้านใช่ป่ะคะ

คือจัดฉากใช่ไหมเซ็ตฉากที่ร้านร้านของคุณมะตู

แล้วก็ให้คู่กรณีที่ถูกหลอก

ทีนี้ตอนนั้นคลิปนี้คือเป็นไวรัลมาก

แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะ ไม่รู้ว่างาน

เพราะทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย

เขาบอกว่าจริงเคสนี้เนี่ย
เผลออาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายนะ
ดีเจมะตูมกับเพื่อนอาจจะโดนได้เพราะว่า

การจับตัวคนร้ายหรือควบคุมตัวคนร้ายเนี่ย
เป็นหน้าที่ของตำรวจเท่านั้น
แต่วันนั้นเขาเขาเชิญตำรวจมาอยู่รอบด้วยนะ
ใช่ ทีนี้เขาบอกว่าในการควบคุมตัวผู้ต้องหา

ถึงจะไปจับตัวเขานอกสอนอหรือว่านอกโรงพักได้

สองในระหว่างการเค้นถามตรวจสอบเรื่องราวอะ

บอกว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น

การไปเปิดข้อเท้าโชว์กำไร อี เอ็ม เขาออกสื่อเนี่ย

ก็คือถามว่าไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำ

แต่ในเคสที่คุณมะตุมทำก็อาจจะเข้าข่ายการผิดกฎหมายเหมือนกัน

ถ้าฝ่ายคุณมะตูมเสียหายแปดล้านเนี่ย

อันนั้นคือขั้นตอนปกติที่คุณมะตูมและเพื่อน

ตรงนี้แหละคนที่ยืนอยู่ในวงอาจ

หรือสนับสนุนร่วมกันกระทำความผิด

ของคุณมะตูมก็สามารถทำได้

เวลาจะทำอะไรให้มาปรึกษาทนายบ้าง

คืออันนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองมุมมองเลย

อาจจะอาจจะพูด

ในเหตุการณ์ที่เพิ่งเห็นคลิปในวันแรก

แต่พอหลังจากนั้นข้อเท็จจริงมันปรากฏมาพี่หลังว่า
จริงแล้วที่พี่มีโอกาสได้คุยกับมะตูม
ตูมบอกว่าไอ้การที่มะตูมดึงโทรศัพท์มาเนี่ย

เพื่อที่จะไม่ให้ลบข้อมูล
อะไรแบบเนี้ยเพราะตอนหลังเขาก็คืนไป
เรียกพวกมาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิ่งวุ่นไปกันใหญ่
ก็มินว่าสุดท้ายแล้วว่าอันนี้เป็นเป็นการออกมาเตือน

คือเขาบอกเขาบอกเขาไม่รู้จริงว่ามันคืออะไร

ก็เลยรีบดึงขึ้นมาดูว่ามันเกิดเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

ก็มินว่าข้อมูลตรงนี้ก็คือ
สมมุติว่าถ้ามันมีการแจ้งความฝั่งคุณมะตูมจริง

ในแง่ข้อเท็จจริงอะไรต่างนานาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เนาะ โอเคค่ะ นะฮะ อืม

อะหมดเวลาอุ๋ยคำรออยู่ อืม อุ้ยจริงด้วยอะ อะ
สวัสดีครับ กูเหนื่อย แล้ววัน จะมาจัด
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่ม
ลา